ช่วงนี้เดี๋ยวจะไปตลอดกินกัน
ใสวัยรุ่นชอบ
ใสอะ เดี๋ยวจะพาไปทานกันที่จังหวัดขอนแก่น ใช่แล้ว ขอนแก่นนี่แหละไม่ต้อง ขอนแก่น แขนก่อนปะ

ช่วยมาเสิร์ฟได้ไหมนะคนดีช่วยมาเสิร์ฟตรงนี้ที่หัวใจ
ไม่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ขอเส้นใจก็พอ
แล้ว เดี๋ยวนี่ไม่ขัดเลยนี่ปล่อยให้ร้องดูซิว่าจะร้องจบไหม

อยากจะฝากอะไรไปอีกไหมคะ โอ้ยเดี๋ยวเล่า
เดี๋ยวเล่าก่อนเล่าว่าที่มาที่ไปร้านนี้อยู่ตรงไหนยังไง
เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านดูแล้วอยากจะไปทานแล้ว

ก๋วยเตี๋ยวเรือชายทุ่งหรือว่าเตี๋ยวเรือพิตตี้
รู้จักกันเป็นอย่างดีตั้งอยู่ถนนมะลิวันก่อนเข้าเมืองขอนแก่น สาม กิโลเมตร
ที่ร้านนี้เขาบอกว่ามีพริตตี้สาวสวยเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้า
มาคอยรับออเดอร์นะจ๊ะ

จุดเก้าเก้า อีกศูนย์จุด

ผู้ชายทั้งนั้นครับมานั่งกินร้านนี้
ผู้หญิงก็มีคุณดูในร้านเนี่ยผู้หญิงนั่งเต็มเลยเนี่ย

ขนาดนั้นเลย
ไอเดียเขาแจ่มจริงเขาบอกว่าได้ผลเกินคาดนะครับ
ในการนำเอาน้องพิตตี้มาจดออดงออเดอร์
รับเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นจงเส้นใจอะไรก็ว่ากันไป

เคยเป็นนักดนตรีในผับบาร์กลางคืนมาก่อน
รู้จักกับน้องพิตตี้สาวสวยเยอะแยะมากมาย
เลยตัดสินใจจ้างมาทำหน้าที่รับออเดอร์
อาหารเครื่องดื่มให้กับลูกค้าภายในร้านมันซะเลย
เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขาย
ลองฟังเสียงคุณพี่เจ้าของร้านกันหน่อยครับ
โอ้ตัวนี้กระแสแบบแรงมากครับ
ตอนนี้คนแบบมาทั่วสารทิศเลยฮะ
มากันเยอะมากแล้วมาดูมาดูว่ามีจริงไหม
ส่วนมากเขาจะเขาได้ยินกับเพื่อนบอกต่อกัน

ตอนแรกอาจจะมีติดขัดบ้างนะฮะ
คือโอ้มายืนรอกันเต็มแล้วโต๊ะไม่พออย่างนี้
แล้วก็อาหารยังระบบยังไม่โอเค
ก็คือตอนนี้คือเราปรับปรุงให้โอเคแล้วครับ
ตอนนี้รองรับกำลังขยายร้าน
แล้วก็เพื่อจะรองรับลูกค้าที่มากันเยอะๆช่วงเที่ยงนะครับผม

แล้วก็พิตตี้เพิ่มจากวันละสองสามคน
นี่เป็นสี่คน สามถึงสี่ คนแล้วตอนนี้นะครับผม
แล้วก็คุณภาพของก๋วยเตี๋ยวนี่ ต้องต้องถามคนมาชิม

ผมปรบมือให้กับไอเดียของพี่มนตรีเขา

เราเคยรู้จักกันนะเราเป็น ตอนไหน

คุณเท้าความหน่อย เริ่มเริ่มเล่าหน่อย เนี่ย

แล้วที่สำคัญเห็นบอกว่าโอ้โหตอนนี้เขาปรับปรุงร้านเรียบร้อยแล้ว
แต่ผมบอกเลยนะถ้ายังเต็มเหมือนเดิมไม่เป็นไร

ไม่ต้องมีโต๊ะให้ผมผมนอนกินได้
คุณนอนกินอาหารกินก๋วยเตี๋ยวคุณก็นอนได้
ขอให้ได้เข้าไปในร้านผมอยู่ตรงไหนผมก็สบายใจ

คุณก็ไปทานด้วยแล้วกันจะได้กลับมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
เพราะพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่ารสชาติก็ต้องถามลูกค้าดู
รสชาติอร่อยไม่งั้นจะคนเยอะได้ไงเราปะโถ
แล้วนี่สำคัญบางคนสั่งมาชามเดียว
นั่งกี่ชั่วโมงอยู่ยันเย็นเลย